ตอนนี้มีพักการเมืองใหม่เกิดขึ้นหลายพักนะครับ
ก็เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในต้นปีหน้า
ก็มีทั้งที่จดทะเบียนจัดตั้งพักหรือว่าเปิดตัวพักกันไปแล้ว
แต่ว่ามีอยู่พักหนึ่งนะครับกำลังซุ่มรอจังหวะในการเปิดตัวอยู่นะครับ
พักนี้ชื่อว่าพักพลังประชารัฐ
ว่ากันว่าพักนี้คือพักการเมืองของคอสชที่จะจัดตั้งขึ้นมา
เพื่อที่จะสารต่องานของคอสชในปัจจุบันไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
เป็นรัฐบาลอีกสมัยผลักดันให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกอีกสมัย
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของพักพลังประชารัฐพักนี้เป็นอย่างไร

พลังประชารัฐถือเป็นพักการเมืองอันดับต้นที่จดทะเบียนกับกรกต.
ท่ามกลางการจับตามองว่าชื่อพรรคมีความสอดคล้องกับชื่อโครงการใหญ่ของรัฐบาล

ข่าวลือขยายความไปถึงนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
มีชื่อเป็นหัวหอกในการตั้งพัก
วบคู่กับสองรัฐมนตรีคู่ใจอย่างนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

สันนิษฐานเรื่องพักรัฐบาลยิ่งมีความชัดเจนขึ้น
แต่การเปิดตัวอย่างรวดเร็วสวนทางกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นไปอย่างเชื่องช้า
เพราะผ่านไปกว่าสองเดือนพลังประชารัฐยังไม่มีความชัดเจน
แม้แต่การเปิดตัวพักอย่างเป็นทางการ
เหตุผลหนึ่งเพราะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรค
แต่ได้รับคำยืนยันว่าการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จำเป็นต้องมีบิ๊กเนมเปิดหน้าร่วมขบวนด้วย
โดยมีภารกิจหนึ่งเดียว คือสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้ง
ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือต้องกวาดคะแนนสอสอให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า ที่นั่ง
เพื่อเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนใน ป้องกันข้อครหานายกคนนอก ที่สุ่มเสี่ยงจะทำให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่
นอกจากนายสมคิดและพรรคพวกแล้ว เวลานี้พลังประชารัฐยังมีแนวร่วมจากนักการเมืองรุ่นเก่า
ตบเท้าเข้าร่วมขบวนด้วย เช่นนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มมัชฌิมา
พ่วงด้วยชื่อของอดีตสวและอดีตสสภาคอีสานที่เคยมีสังกัดอยู่กับพรรคไทยรักไทยในอดีต
รวมถึงพันธมิตรทางการเมืองกับพรรคขนาดกลางอย่างภูมิใจไทยและพลังชน
ที่นายกรัฐมนตรีนำคอรมอเดินสายสัญจรในช่วงที่ผ่านมา
เป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อน
ยิ่งทำให้พลังประชารัฐเวลานี้มีกองหนุนที่เหนียวแน่น

พลังประชารัฐจำเป็นต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม
เพื่อทำงานคู่ขนานกับผลงานของรัฐบาล
ทำให้ช่วงเวลาก่อนเปิดตัวพัก

ที่รัฐบาลจะเดินหน้านโยบายปฏิรูปสังคม

ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของชนชั้น
ซึ่งทั้งหมดจะถูกต่อยอดและสารต่อ
เป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน